ไปดูนี่เลยครับตำรวจชุดสืบภาคเก้าเขาไปบุกทลายเลยครับ
ค้นโกดังรถเพราะว่ามันมีขบวนการปล่อยเงินกู้
ดอกเบี้ยมหาโหดแบบที่พี่เบิร์ตบอกไป
ครับ ร้อยละร้อยยี่สิบต่อปีครับคุณผู้ชม
เคยเจอแบบนี้หรือเปล่า โอ้บ้าไปแล้วอะ
นี่ไปถึงเจอรถหลายคันเลยรถหรูก็มีเหมือนกันนะครับ
เป็นบ้านเลขที่สามสิบสองซอยประชาร่วมใจหนึ่ง
ถนนขวัญประชาตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่ที่สงขลาครับ
มีทั้งกระบะมีทั้งเก๋งยี่สิบแปดคัน
จอดทั้งบริเวณบ้านหลังนี้นะฮะ
แล้วก็มีในโกดังแล้วก็ที่บ้านอีกหลังซึ่งอยู่ใกล้กันด้วยครับ
ตรวจสอบรถพบว่าส่วนใหญ่เป็นรถที่ติดสัญญาเช่าซื้อกับบริษัทสินเชื่อ
แล้วยังไปพบเอกสารการกู้ยืมเงินด้วยซึ่งเป็นชุดโอนลอยครับ
มีรถยนต์เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเงินกู้จำนวนสามสิบสองชุด
คิดอัตราดอกเบี้ยถ้าต่อเดือนเนี่ยร้อยละสิบ แต่ต่อปีเนี่ยร้อยละร้อยยี่สิบคุณผู้ชม
ซึ่งมันเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดร้อยละสิบห้าต่อปีครับ ก็ทำให้ประชาชนที่เขาไปกู้เงินเนี่ยเขาเดือดร้อนครับ
ไปถามนายอรุณเนี่ยทราบว่าเขาจะเอารถที่รับจำนำไว้มาฝากไว้ที่บ้านแม่ยายครับ
แล้วก็ในโกดังที่สร้างไว้เป็นรั้วสังกษีปิดทึบแบบนี้
แล้วก็จะมีรถบางส่วนฝากจอดไว้กับเพื่อนบ้านด้วยที่อยู่ใกล้
ใกล้กัน ทุกคัน จะมีการเอาถุงพลาสติกสีดำมาปิดอำพราง
แผ่นป้ายทะเบียนเอาไว้นี่แบบนี้คุณผู้ชมไม่ให้คนเห็นนะ
แล้วก็ไม่ให้ใครมาตรวจสอบได้ ตำรวจจึงแจ้งควบคุมตัว
พร้อมของกลางส่งให้ตำรวจสภ.หัดใหญ่ดำเนินคดีตามกฎหมาย
ต่อไปครับ ทางชุดจับกลุ่มเนี่ยเขายังฝากเตือนไปด้วยคุณผู้
เตือนไปยังคนที่จะเอารถยนต์ที่ยังผ่อนหรือว่าเช่าซื้อ
อยู่เนี่ยไปจำนำมีความผิดนะครับมันจะเข้าข่ายมีความผิด
ยักยอกทรัพย์เนื่องจากว่าเจ้าของกรรมสิทธิ์ในตัวรถ
เนี่ย ยังไม่ใช่คุณนะเป็นสถาบันการเงินเจ้าของสินเชื่อหรือ
ไฟแนนซ์นั่นเองครับถ้ารถมันถูกนำไปขายต่อไปแยกชิ้นส่วน
ขายหรือว่าส่งรถทั้งคันออกไปนอกประเทศ คนซวยหนักก็คือคน
เช่าซื้อนี่แหละเพราะว่าสถาบันการเงินเจ้าของกรรมสิทธิ์รถ
เขาจะไปไล่เบี้ยค่าเสียหายโดยตรงกับคนที่จำนำไปครับและ
ยังคงต้องผ่อนรถต่อไปทั้งที่รถเนี่ยไม่อยู่แล้วก็คือผ่อน
ไปขายนอกระบบเพราะนอกจากว่าคุณจะเสียรถไปแล้วคุณจะ
ตกเป็นผู้ต้องหาด้วยนะครับ โอ้นี่รถจอดเพียบเลยฮะ ค่ะ อืม ร้อยละร้อยยี่สิบต่อ
ปีเหรอคะ โอ้ โหดมาก โอ้โห สุด